แหละเพราะว่าคือก็มีการ
ส่งมาถึงเราตลอดอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่าจริง
อาจจะทำให้หลายคนรู้สึกไม่เข้าใจ
แล้วก็รู้สึกแบบเข้าใจกันผิด

ว่าไฟมัน พูดต่อ

ก็จากคำพูดครั้งที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาจจะทำให้หลายคนรู้สึกแบบ
เข้าใจกันผิดเพราะว่ามันเป็นความหมายที่กว้างมาก
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือก่อนอื่นเลยละกัน
อยากจะขอโทษแล้วกันถ้าทำให้เข้าใจผิดและทำให้รู้สึกไม่ดีต่อกันนะคะ
แต่ว่าสำหรับเชียร์คือในความหมายที่เชียร์บอกว่า
เชียร์เนี่ยรู้จักกับบิ๊กรู้จักกับคุณบิ๊กมาสองปีเนี่ยนะคะ
คือที่เชียร์บอกว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนกัน
คำนี้คืออาจจะต้องอธิบายกันหน่อยแล้วกันว่ามันคือความเป็นเพื่อนกันจริง
แล้วก็คือคำสัมภาษณ์ทุกครั้งที่เวลาเชียร์พูดว่า
ความสัมพันธ์ไม่พัฒนามันไม่พัฒนาจริงค่ะ
แล้วคือเป็นเพื่อนกันก็คือเป็นเพื่อนจริง
คือเราคบกันด้วยความเป็นเพื่อนกันมา
แล้วก็ความเป็นเพื่อนนี้มันมีความ เดินทางโดย
เราเป็นเพื่อนที่อยู่กลุ่มเดียวกัน
ได้ไปทานข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันในกลุ่มเพื่อนกันเนี่ย
คือเราค่อยเห็นถึงความเป็นเพื่อนที่ดี
คำว่าที่เชียร์บอกว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่ทำอะไรมาให้เราตลอดเนี่ย
ในมุมเขาก็คือเขาทำด้วยความเป็นเพื่อน
ไม่ใช่ทำด้วยความที่เราเป็นกิ๊กกัน
ยืนยันตรงนี้ว่าไม่ใช่กิ๊กกันมาสองปี
หรือว่าคบกันมาเป็นแฟนสองปีแล้วค่อยมาเปิดตัวไม่ใช่นะ
ว่าเราแบบไม่ได้โกหกแฟนคลับ เรา
แมนมากนะคือจริงเนี่ยคำพูดที่เราพูดว่าโสดคือโสด

และคำที่เชียร์ใช้คำว่าเมื่อมันพัฒนาเป็นคนพิเศษ

นั่นคือทุกสถานะที่เชียร์พูดทุกครั้ง มันคือความจริง
เชียร์แต่ว่าหลายๆคนพวกแฟนคลับบางกลุ่มเขายังจะเห็นใจที่ว่า
เดือนกุมภาเชียร์ยังบอกว่ายังโสดไม่มีใครยังไม่มีหนุ่มเข้ามาจีบ

คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะสำหรับเชียร์คือถ้าเชียร์นับว่าเชียร์โสด

เชียร์ไม่ได้มองว่าเขาเป็นใครที่จะมีโอกาสเป็นไปได้
แต่เมื่อการเดินทางอย่างที่เชียร์บอก
มันเห็นแล้วมันทำให้วันหนึ่งเรารู้สึกว่า
คนนี้ดีกับเรามาตลอดเลยอะไรแบบนี้
คือดีด้วยทั้งความเป็นเพื่อนดีด้วยทั้งความที่เขาอาจจะให้เราพิเศษมากกว่าคนอื่น
อะไรก็ตามแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดบนความทำสิ่งดีให้กันแค่นั้นเองค่ะ
ส่วนถ้าจะบอกว่าเชียร์ไปโกหกเรื่องอะไร
คืออันนี้ขอแยกเป็นสองประเด็นนิดนึงนะคะ
เรื่องคำว่าโสดคือเชียร์โสดจริง
และตลอดทางมาเชียร์พูดมาตลอดว่าอันนี้ขออ้างอิงถึงถึงน้องเต้ยนะคะ
เพราะว่ากรณีนี้มันเป็นกรณีที่เกิดขึ้นกับเชียร์ว่าเชียร์หลอกในฐานะคู่จิ้น
เชียร์ก็พูดอยู่ตลอดว่ากับเต้ยคือเป็นน้องเป็นเพื่อนร่วมงาน
ไม่เคยบอกว่าเต้ยเป็นอะไรมากกว่าคู่จิ้น
และเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีแค่นั้นเชียร์พูดมาตลอด
คือก็อยากจะย้ำตรงนี้ซะอีกครั้งหนึ่งว่าบางทีอาจจะลืมกันไปหรือเปล่าหรือยังไง
นะคะ งงไหมที่คนย้อนไทม์ไลน์เกี่ยวกับเรื่องการให้สัมภาษณ์เราแล้วก็เอามาขุดเป็นประเด็น อือฮึ ก็
คืออันนี้พูดนิดนึงแล้วกันว่าด้วยความที่อย่างที่เชียร์บอกที่เชียร์ขอโทษเมื่อกี้เนี่ย
เพราะว่าคำพูดที่เชียร์พูดเนี่ยมันเป็นคำที่กว้างพอสมควร
ทีนี้การตีความหมายออกมาทั้งการนำเสนอข่าวเอ่ย
หรือว่าการเล่าข่าวในบางครั้งหรือว่าในการเขียนหัวข่าวในบางครั้ง
มันเหมือนแบบเราคบมานานแล้วเพิ่งเปิดตัวซึ่งจริงอันนี้เช็คเคลียร์แล้วว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ

มันเป็นเพื่อนคือเป็นเพื่อนที่เป็นเพื่อนกันมาจริงแล้วคำที่เชียร์ใช้คำว่าคือเพิ่งเปิดใจก็ก็เพิ่งเปิดใจจริงคือเพิ่งเปิดใจเลยอะค่ะนึกออกไหมคะ

นะคะ คือบอกว่าเธอไม่ชอบคนนี้

มันไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราจะมุ่งคำจำกัดความในการที่จะเลือกใครที่โอ้โห
โปรไฟล์ดีทุกอย่างเราคงชอบเขาไปนานแล้ว
คือไม่ได้หมายความว่าเราจะตั้งแง่ว่าไม่ชอบแน่นอนไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ

ริง พี่เชียร์แอบเหนื่อยไหมคะว่าแบบให้สัมภาษณ์อะไรแฟนคลับก็เอามาโยงเป็นประเด็นแบบ ย้อนไทม์ไลน์แบบนี้ ไม่
เหนื่อยค่ะไม่เหนื่อยเพราะว่าคือพื้นฐานในสิ่งที่เกิดขึ้น
ในการที่เขาสนใจเรามาจากการที่เขารักเรา
ฉะนั้นแล้วความรักนี้มันก็อยู่กันด้วยความรักมาตลอด
แต่วันหนึ่งถ้ามีอะไรที่ทำให้ไม่เข้าใจถ้าเชียร์ขอโทษได้เชียร์ขอโทษ
เพราะว่าเชียร์ไม่เคยไม่ให้ความสำคัญพวกเขานะคือนึกถึงเขาตลอด
แต่วันนี้ถ้าเขาจะไม่เข้าใจไม่เป็นไรคือเชียร์ก็จริงใจที่จะพูดแบบนี้
แล้วนี่คือตัวเชียร์แล้วก็ถ้า ความเป็นกันเองหรือความสุขที่มีกันมานะคะ
คือถ้าวันนี้เชียร์ทำให้เขาไม่มีความสุขอาจจะด้วยอะไรก็แล้ว
แต่คือเชียร์เคยพูดอยู่เสมอว่าให้อยู่ในจุดที่สบายใจ
ถ้าวันนี้ไม่สบายใจเพราะเชียร์ก็ไม่เป็นไร
แต่ถ้าวันนี้ได้ฟังคำพูดเชียร์แล้วสบายใจที่จะอยู่ด้วยกันต่อ
เชียร์ก็จะยินดีและขอบคุณมากเพราะเชียร์ก็ให้ความสำคัญและเห็นค่าเขาตลอด
มันแน่นอนค่ะต้องรับได้อยู่แล้วเพราะว่าคือเราเราอยู่ในวงการมา
คนที่เคยอยู่กับเรามาเขาก็มีเปลี่ยนไปชอบคนอื่น
หรือ มีแบบหายไปบ้างด้วยฐานะด้วยหน้าที่การงานด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันอาจจะหายกันไป
ก็มีคือเราก็เห็นอยู่ตลอดแล้วว่ามันมีการวนเวียนตรงนี้อยู่ตลอด
คือแม้กระทั่งเราเองเราเคยชอบใครที่เป็นแบบดารานักแสดงอย่างนี้ค่ะ

มองว่ามันเป็นเรื่องปกติมาก
มันไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนอยู่แล้ว

กระแสดราม่าครั้งนี้มันแบบบั่นทอนจิตใจตัวพี่เชียร์ยังไงบ้าง?
เสียใจไหมเหรอคะ?

เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราให้คุณค่าให้
ให้คำขอบคุณมาตลอดกับคนที่รักเรา
แต่ว่าบางคำพูดที่เชียร์รู้สึกว่า
บางอย่างอาจจะฟังด้วยความไม่เข้าใจก็จริง
แต่ว่ามาใช้คำพูดที่รุนแรงมากกับเชียร์โดยเฉพาะ
สิ่งที่เชียร์รู้สึกกระทบเป็นสุดก็คือ
พูดจากับครอบครัวเชียร์ไม่ดีเลย

แต่การที่ไปพูดกับคุณแม่เชียร์

การที่ ไปว่าน้องชายเชียร์ไปตี
ไปตีหน้าว่าโกหกอะไรก็ไม่รู้
แต่คือมันเป็นคำพูดที่รุนแรงและหยาบคายมาก

เรารู้สึกมันค่อนข้างจะเกินไปไหม

อย่าไปลงที่คนอื่นแบบนี้
และที่สำคัญครอบครัวเชียร์เขาเขาไม่ได้ทำอะไร
คือมีการหาว่าหลอกลวงบ้างปลอมบ้าง
คือเชียร์งงว่าเราก็พูดอยู่ตลอด
ไม่ใช่หรอว่าเราเป็นเราเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน
เป็นแค่เพื่อนกันเป็นแค่พี่น้องกัน

มีแฟนคลับฝากของกันมา
บ้านฝั่งเต้ยก็คุณพ่อคุณแม่น่ารักมากนะคะ

การเอาของมาให้เอาข้าวสารเอาอะไรมาฝากตลอด
แล้วการที่หมาม้าเชียร์เอาของให้อย่างนี้
มันเป็นน้ำใจที่เหมือนเรารักษาซึ่งมิตรภาพกัน
น้ำใจที่ให้กันไปกันมามันเป็นสิ่งที่น่ารักมาก
แต่วันนี้กลายเป็นว่า ความความน่ารักนั้นเนี่ยมันถูกมอง

คือเชียร์รู้สึกแบบโหแบบขอเถอะค่ะคืออย่า
อย่าเอาอะไรมาใส่กับครอบครัวเชียร์แบบนี้เลย
แสดงว่าเราแอบเสียน้ำตากับเรื่องนี้

พอจะรับรู้เรื่องนี้หรือว่าเขามีการติดต่อเพื่อจะมาพูดคุยหรือถามเราเรื่องนี้ไหม อันนี้ยังไม่ได้ไม่

แต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดจากความไม่เข้าใจที่เป็นฝั่งเชียร์
ฉะนั้นแล้วคืออยากให้ฟังตรงนี้
แล้วก็ลองใช้พิจารณญาณกันดูว่ามันคืออะไรยังไง

ถ้าสบายใจยังไงจะอยู่หรือไม่อยู่
ก็เชียร์อยากให้ความสบายใจมันเกิดขึ้นมากกว่า
เพราะว่าพื้นฐานเราเกิดมาจากความรัก
อย่างนี้ บ้านคู่จิ้น จะแบบสลายจะปิดตัวอะไรอะไรนะพี่เชียร์ถ้ามันแบบ บ้าน คู่จิ้น
คือ มัน

สโลเชียมันไม่เกี่ยวเลยนะ
แต่การทำงานเชียร์หรือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับตัวเชียร์

คือแม้กระทั่งแฟนคลับของแอนเชียร์
คือเกิดการพูดถึงว่าเชียร์มีคนพิเศษอะไรแบบนี้

ก็จริงต้องบอกว่ามีกำลังใจที่มากมายนะคะที่ส่งมาให้
คือไม่ใช่ว่าสิ่งที่ไม่เข้าใจเนี่ยจะเกิดขึ้นจากฝั่ง

คือลูกหมีที่เข้าใจก็มีเยอะมากเลย
แต่คนที่ไม่เข้าใจก็มีแบบนี้นะคะ
ด้านพี่บิ๊กก็เป็นกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องนี้บ้างไหมครับเขา ถามไหมว่าทำเราทำให้เชียร์โดนแบบนี้อะไรอย่าง เงี้ย อ๋อ อืม

คือเชียร์รู้สึกว่าเรื่องนี้แบบมันเกิดขึ้นจากคำพูดเชียร์
เชียร์ก็อยากจะจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
คือก็ไม่ได้เล่าอะไรให้ฟัง
หรือว่าไม่ได้อยากให้กังวลใจอะไรเพราะเรื่องของเชียร์ค่ะ
เชียร์มีอะไรจะบอกกับครอบครัวหมีที่บางส่วนที่เขาไม่เข้าใจในตัวเรา ก็

เชียร์ว่าทั้งหมดทั้งมวลคือคือพูดไปหมดแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนที่ฟังแล้วว่า
จะรู้สึกยังไงกับคำพูดเชียร์นะคะ
อื้อฮือ